เพราะว่าล่าสุดนะคะกรณีที่ไปแต่งกายเรียนแบบพระพุทธเจ้า
ซึ่งเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา
หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมแล้วคุณแต่งในวันฮาโลวีน

ล่าสุดรองประธานกรรมธิการศาสนาของสภาพผู้แทนราษฎร
เตรียมที่จะเรียกสอบนะคะแล้วจะบอกว่าสอบผิดกฎหมายด้วย
นี่ค่ะนี่เอาต้นเรื่องก่อนนะคะต้นเรื่องต้นโพสต์เลยเจ้าตัว
โพสต์เองนะคะแต่งเองโพสต์เองนักเลงพอแล้วไง

ปกติแล้วป้ายตลปัดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
คือให้ปรงให้ปรงสังขาร
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
อะไรแบบนี้ค่ะแต่นี่มาตาชมาเลยทีเดียวนะคะ
แล้วยังไม่พอจะมีภาพภาพหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้ว
ก็บอกไม่สบายใจเลยแล้วเนี่ยค่ะ เออมันมีอีกภาพหนึ่งนะ
ทีนี้แม้ว่าล่าสุดเจ้าตัวจะออกมาโพสต์ยืนยันแล้ว
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ศาสนายืนยันว่า
ลุคที่ทำออกไปตั้งใจทุกขั้นตอนลงทุนลงแรง
ไม่ได้ดูถูกคนดูและไม่ขอพูดอะไรอีก
แล้วแต่จะตีความกันเลยเออในเมื่อแล้วแต่แบบนี้
คือภาษาชาวบ้านภาษาวัยรุ่นก็บอกก็แล้วแต่
ใช่ค่ะล่าสุดนะคะเนี่ยไม่จบนะคะเพราะว่าคุณเพชรวัฒน์วัฒนภงศิริกุล
อาจจะมีประเด็นเรื่องของการแต่งกายเรียนแบบพระ
จริงแล้วไม่ต้องแต่งแบบเรียนแบบพระนะอย่างเราเนี่ย
ไปแต่งแบบเรียนแบบตำรวจอันนี้ก็ผิด
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ
โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ เบื้องต้นจะนำเรื่องเข้าหารือในชั้น
อนุกรรมาธิการแล้วก็จะมีมติเรียกเข้ามาชี้แจงในชั้นของ
คณะกรรมาธิการต่อไปนะคะส่วนพระพยอมนี่พระ
ผู้ใหญ่เหมือนกันนะฮะคนในสังคมให้ความเคารพนับถือนะฮะ
พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านบอกอืม
ท่านยกสุภาษิตจีนมาแต่ก็สามารถเปรียบเปลยกระเทียบได้
ค่อนข้างที่จะแบบเห็นภาพเหมือนกันนะ
ท่านบอกว่าสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าคนจะประเสริฐล้ำเลิศ
เพราะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคนจะต่ำต้อยจมดิน
หมดความสง่างามเพราะไม่รู้ว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำ
ดังนั้นการแต่งแบบนี้เป็นการอวดอุตริเรียนแบบศาสนา
เหมือนล้ำเส้นไปหยามหัวใจของคนที่เขานับถือศาสนาพุทธ
ทั้งที่มีแบบอื่นอีกเป็นล้านล้านแบบให้เรียนแบบ
อีกตั้งเยอะแยะมากมายทำไมไม่ไปเรียนแบบ
วันนั้นมันเป็นวันแต่งผีเป็นวันปล่อยผีทำไม
แต่งเป็นพระพุทธเจ้ามันสวนทางกันอยู่แล้ว

ดูออกว่าตั้งใจประชดอะไรอย่างนี้
ใช่นะคะคืออันนี้ในภาพนี้ค่ะ
ภาพนี้ที่คนวิจารณ์เยอะมากเลย
คือเหมือนแบบตอนที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านตรัสรู้อะค่ะ

แล้วก็เหมือนแบบตัวเองอยู่ในดอกบัว

คนนับถือศาสนาพุทธเนี่ยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วท่านคิดดูว่าคนข้อนประเทศจะรู้สึกยังไงกับการแต่งกายแบบนี้

แต่เขามีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเป็นพระเยซูด้วยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงความเชื่ออะไรอย่างนี้

อันนี้สวยอันนี้ยอมรับว่าสวยใช่ไหมคะ
ก็ว่ากันไปเดี๋ยวรอดูว่าจะโดนดำเนินคดีหรือเปล่า